เราขอต่อกันที่อีกหนึ่งนักแสดงค่ะ
ที่ขอเดินตามรอยเท้าพ่อ
เดินตามรอยในหลวงราชการที่เก้าในการทำความดีนะคะ

ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดเผยกับเรานะคะ
ว่าเจ้าตัวนั้นนำเงินส่วนหนึ่งค่ะ
ที่ได้จากการที่เพื่อนพี่ทั้งในแล้วก็นอกวงการนั้น
ทำบุญให้เขาตอนช่วงที่เขาบวชค่ะ
เพื่อนำเงินส่วนนั้นเนี่ยไปสร้างรั้วโรงเรียนนะคะกับชาวเขา

ซึ่งเป็นบ้านเกิดของหนุ่มเกรทด้วยค่ะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้บอกเล่าเรื่องราวดีๆนี้ผ่านบันเทิงไทยรัฐ
ว่าจุดเริ่มต้นเป็นเพียงจุดเล็กที่เจ้าตัวนั้น
น้อมนำพระบรมราชวาส
และพระราชดำรัสเรื่องความพอเพียง การประหยัดและการให้
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ซึ่งทั้งสามอย่างนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนสามารถทำได้
แล้วก็ในฐานะที่เจ้าตัวเป็นคนของสังคม
ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนเล็กที่ได้เป็นแบบอย่างให้กับทุกคนค่ะ
มาทำความดีตามคำสอนของพระองค์ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเกรทกันหน่อยนะคะ เรียกว่าเป็นเครื่องเตือนใจและคอยบอกต่อดีกว่าในเรื่องของความพอเพียง กับการประหยัดแล้วก็การให้เนี่ยสามเรื่องเลยนะ รู้จักประหยัด รู้จักพอเพียงแล้วพอเราพอเพียงแล้วเราก็ให้เป็นผมว่าสาม
สิ่งนี้ก็ปกติก็ปฏิบัติอยู่แล้ว ก็จะคอยเอาสามสิ่งนี้คอยเตือนใจตัวเองด้วยเมื่อไหร่ที่เราอาจจะละเลยไป แต่ละคนอาจจะมี skill การทำที่แตกต่างกัน ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องผิด
แค่ทำมันก็จะดีกับชีวิตของตัวเอง
ทุกคนได้ทำเท่ากัน แต่ผมมองว่า ผม ได้แชร์แล้วก็ได้พูดต่อมากกว่า
แล้วก็ตั้งใจจะทำสิ่งนี้ไปเรื่อยเมื่อไหร่ที่โดนสัมภาษณ์
ตั้งใจจะพูดแบบนี้ไปเรื่อยเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของเราจริง
ที่อยากบอกได้แชร์ได้พูดเรื่องแบบนี้ตามความรู้สึกตัวเองจริง
ผมว่ามันก็มากแล้วแล้วให้คนอื่นได้เห็นผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมาก

เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะคะหนุ่มเกรทค่ะได้ลงมือทำจริงนะคะ
น้องที่ไปช่วยค่ะเป็นชาวเผ่ามงค์นะคะซึ่งเป็นชาวเขาค่ะ
ชาวเขาให้เป็นชาวเรานะคะเพราะว่าทุกคนนั้นคือคนไทยเหมือนกันนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็ดีมากๆเลยนะคะ